คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยนะความสวยเป็นเหตุ

คือว่าถ้าสวยแล้วคนอื่นเนี่ยอยากจะแบบ

สวยตามแบบนี้อย่างนี้มันโอเค
แต่ถ้าสวยแล้วเอาเป็นแบบในการทำศัลยกรรม
แล้วเป็นการทำศัลยกรรมเถื่อนที่ไม่ปลอดภัยเนี่ย
มันไม่โอเคนะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างสาวเบลล่าก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่สวยจนเป็นเหตุเลยนะ
ล่าสุดค่ะเราได้เจอสาวเบลล่าในงานเมื่อวานนี้เนาะ

เพราะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ารูปจมูกของตัวเองเนี่ย
แล้วจะบอกว่าเป็นการทำศัลยกรรมที่ไม่ปลอดภัยนะ

ช้เนี่ยมันมันอยู่ในเนื้อเราได้จริงเหรอ นั่นน่ะสิแต่คนก็หลงเชื่อแล้วไปทำกันแล้วไง แล้วจะบอกว่าเนี่ยเป็นการทำศัลยกรรมเถื่อนนะพี่แจ๊ค เออมันไม่ได้ โหตายแล้ว
อยู่ในร่างกายได้แต่ได้แบบไม่ปลอดภัย
บอกเลยซึ่งเบลล่าเองก็ฝากเตือนภัย
ผ่านพี่นักข่าวเลยนะเธอบอกว่า
การที่เราจะทำให้ตัวเองสวยเนี่ยพี่มันไม่ผิด
แต่ต้องดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักด้วย

มีชื่อเราไปอยู่หน้ากล่องด้วยเป็นแบบจมูกทรงเบลล่า
การทำให้ตัวเองดูสวยขึ้นมันไม่ผิดอยู่แล้ว
เพราะมันก็เป็นเรื่องของแบบความปลอดภัยเนาะ
เขาอยากมีหน้าเหมือนเราก็โอเค ค่ะแต่ว่าความจริงแล้วทุกคนก็สวยได้ในแบบของตัวเองแหละ

เราก็แบบต้องยืนกรานว่าแบบก็ทำไม

ไหมหรือว่าถ้าทำแล้วสวยขึ้นเราไม่ได้
ทำบนหน้าใครเราทำบนหน้าเรา ศึกษาเออดูข้อมูลดีๆนะคะ

ให้ทำทำเถอะแต่ว่ามันต้องปลอดภัย

อีกหนึ่งประเด็นที่ไม่ถามไม่ได้เลย

สวยขึ้นทุกทีสวยขึ้นทุกงาน
คืองานนี้แต่งง่ายแต่ดูแบบออล่ามาก

เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะแพลนวาเลนไทยปีนี้
เตรียมรับดอกไม้จากหนุ่มคนไหนหรือเปล่าจ๊ะ
ซึ่งสาวเบลก็ได้ทิ้งปริศนาให้เราได้คิดต่ออีกแล้ว
สรุปโสดหรือไม่โสดให้เบลล่ามา confirm เองดีกว่าค่ะ ไม่ต้องซื้อให้ตัวเองหรอกเดี๋ยวก็มีคนซื้อให้ละมั้ง เอาเป็นว่าให้ไปเดาเอาเองแล้วกัน พูดให้ดูมีปริศนา ไม่มีอะไรเลยแม่ ยังโสดค่ะ สนิทค่ะ แน่ค่ะ สนิทสนิทไหมคะ แน่นะคะ โอ้ยดูแววตาแล้ว แบบ นะ ต้อง แยกแยะนะโสด แต่ถ้า
มีคนส่งดอกไม้มาให้ไม่ได้หมายความว่าเบลล่าจะมีแฟนหมายความว่าโสดแต่มีคนส่งดอกไม้มาให้ เออก็คนสวย
แล้วนางสวยมากเลยอะงานก็ปังด้วยพี่ แจ๊ค เมื่อ กี้ซูมจมูกเบลล่ารู้แล้วทำไมคนถึงอยาก

มันละมุนน่ะ ตายละ